คุณผู้ชมฮะจับตามองเรื่องของการประชุมครม.วันนี้

เรื่องแรกเรื่องของเงินชดเชยเยียวยา สี่พัน บาท

รัฐบาลจะช่วยเหลือประชาชนที่รับผลกระทบจากโควิดในเรื่องนี้อย่างไร
เขาบอกเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของโครงการคนละครึ่งนะครับในเฟสสาม
จะมีเมื่อไหร่อย่างไรเก็บตก
รวมถึงจำนวนที่จะสามารถไปลงทะเบียนได้กี่คนนะครับ
แล้วก็วันนี้นายกรัฐมนตรีก็เข้าที่ประชุมคอรมอนะครับ

ก็ทางด้านของนายจุลินลักษณะวิสิทธิ์รองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับ
นำผู้นำชุมชนในเรื่องของการส่งเสริม
ของกรมการค้าภายในเข้าพบนายยกรัฐมนตรี
เพื่อร่วมรณบรงค์การใช้หน้ากากผ้า
หรือว่าหน้ากากทางเลือกทดแทนการใช้หน้ากากอนามัยทางการแพทย์
ก็คือนายกรัฐมนตรีได้ชมนะว่า
ชาวชุมชนเขาเอาศักยภาพในการผลิตหน้ากากผ้า

ผ้าไทยบ้างแหละผ้าทอบ้างแหละนะฮะมาทำเป็นหน้ากากแล้วครับ
แล้วก็นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าโอ้เช้านี้อากาศหนาวนะ

แล้วก็อยู่ห่างกันหน่อยระวังโควิดกันด้วย
นี่นะครับนายกรัฐมนตรีก็ย้ำเตือนกันเรื่องนี้
จากนั้นก็เตรียมเป็นประธานในการประชุมคณะรัฐมนตรี

ที่ตึกบัญชาการหนึ่งธรรมเนียบรัฐบาลครั้งที่สองนะครับ
โดยมีรองนายยกรัฐมนตรีรัฐมนตรีประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี
แล้วก็ส่วนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมนะครับ
ขณะที่รัฐมนตรีคนอื่นก็ต้องอยู่ภายในกระทรวงของตัวเองนะ
แล้วก็วีดีโอคอนเฟอร์เนสเข้ามาประชุมกับนายกนะครับ
ส่วนใหญ่ก็เรื่องของการเฝ้าระวังป้องกันโควิด สิบเก้า
นี่จะเป็นเรื่องหลักเลยนะครับ
วาระการประชุมที่น่าสนใจอีกก็มีดังต่อไปนี้นะครับ
เรื่องของเงินชดเชยเยียวยาเงินบรรเทาทุกข์โควิดรอบใหม่

ซึ่งเรื่องนี้เองนะครับทางกระทรวงการคลัง
จะมีการเสนอมาตรการทางการเงินของสถาบันการเงินเฉพาะกิจเยียวยาประชาชน
โดยเฉพาะเรื่องของภาระด้านค่าใช้จ่ายนะครับ
เพื่อบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนที่รับผลกระทบ
จากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รอบใหม่
ในพื้นที่เสี่ยง ยี่สิบแปด จังหวัด
แล้วก็จะเน้นเข้าไปดูแล ห้า จังหวัด
หรือพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด
ในรูปแบบการเติมสินเชื่อ
และดูแลหนี้ให้กับประชาชน
รวมถึงธุรกิจภาคการท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบ
เช่นการพักชำระเงินต้นไว้ก่อนนะครับ
ซึ่งเอาข้อมูลจากเมื่อวานนี้มาสักหน่อยดีกว่านะคุณนะ
เพราะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนายอาคม

ขณะนี้กระทรวงการคลังอยู่ระหว่างสรุปมาตรการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบ
จากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รอบใหม่
ซึ่งรมวคลังก็บอกว่าไม่ปฏิเสธนะ
ว่าจะเป็นการแจกเงินหรือไม่
หรือจะเป็นมาตรการคล้ายกับเราไม่ทิ้งกันรอบใหม่

ก็คือให้ไปลงทะเบียนนั่นแหละลงทะเบียนบรรเทาภาระค่าใช้จ่าย
ใช่ไปลดภาระค่าใช้จ่ายค่าครองชีพค่าซื้อสินค้าอะไรต่างนานา
แต่ทีนี้ต้องดูรายละเอียดก่อนว่าจะดำเนินการอย่างไรนะครับ
แต่ไม่อยากให้เรียกว่าการแจกเงิน
ขอให้เรียกว่าเป็นมาตรการบรรเทาความเดือดร้อนมากกว่านะครับ
ส่วนข้อเสนอของภาคเอกชนที่ให้กระทรวงการคลังเนี่ย
เงิน สี่พัน บาทไปเลยให้กับประชาชน
ก็รัฐมนตรีคลังบอกว่าก็ไม่รู้ว่าเอกชนเสนอมาบนพื้นฐานอะไร
ยังไม่แน่ใจแต่ไม่ใช่ข้อมูลจากกระทรวงการคลังแน่
เรื่องของการแจกเงิน สี่พัน บาทนะครับก็ต้องไปถามภาคเอกชนเขาก่อน
ส่วนของรัฐบาลก็มีการเตรียมการไว้อยู่เหมือนกัน
ซึ่งยังไม่มีการเสนอในที่ประชุมคอรมอในการพิจารณานะครับ
ก็ขอทำการบ้านให้จบก่อนนะฮะ
อันนี้ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยได้เปิดเผยในเรื่องนี้นะครับ
ก็ต้องติดตามมองกันว่าเรื่องของมาตรการชดเชย
เยียวยาบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชน
จะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะครับ

จะเสนอที่ประชุมคอรมอในการขอเลื่อน
แล้วก็ยกเลิกการจองโรงแรม
พร้อมให้ขยายเวลาใช้สิทธิ์จองห้องพัก

ซึ่งมีการจองเข้ามาในช่วงก่อนปีใหม่
หรือก่อนเกิดการประบาดรุนแรงที่จังหวัดสมุทรสาคร
ลามไปถึงหลายจังหวัดทั่วประเทศ
ก็คนที่เข้าร่วมโครงการนี้
เขาก็มีปัญหาเพราะว่าเขามีการเลื่อนการเดินทาง

จะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของการขอเลื่อน
การเข้าที่พักอย่างไรนะครับก็ต้องมีมาตรการออกมานะครับ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องเรื่องของโครงการคนละครึ่ง
โครงการคนละครึ่งเขาบอกว่ามีการรวบรวมว่า
คนที่ลงทะเบียนทั้งในเฟสหนึ่งและในเฟสสอง
แล้วไม่ใช้สิทธิ์ตามข้อกำหนดต่างๆเนี่ยมันเหลือเท่าไหร่นะครับ
เขาบอกตอนนี้น่าจะเหลือสักประมาณโอ้โห ตั้งกี่ล้านล่ะ
หลายล้านนะ เออสามล้านแปดแสนคนนะครับเขาบอกแบบนี้นะฮะ ใช่ค่ะ
รวมกันแล้วนะครับทั้งเฟสหนึ่งและเฟสสองนะฮะ
เฟสสองมีคนที่ลงทะเบียนไป ห้า ล้านคน
มีผู้ใช้สิทธิ์ไปสามล้านแปดนะครับ
ก็ยังเหลือล้านสองที่ยังไม่ใช้สิทธิ์กันนะครับ
ส่วนในเฟสหนึ่งนะฮะมีผู้ลงทะเบียนไปก็เยอะนะเป็น สิบ ล้านนะครับแต่
เหลืออีกล้านหกที่ไม่มีการเคลื่อนไหวในการรับ
สิทธิ์ก็เท่ากับถ้าสองเฟสล้านหกบวกล้านสอง แต่ทีนี้ข้อมูลตัวเลขนี้จะรู้ชัดเจนคือสิบสี่มกรา ครับ
เพราะว่าให้ถึงคือจะต้องรีบไปใช้สิทธิ์ก่อน สิบสี่ มกรานี้

อาจจะนะคุณผู้ชมเปิดเฟสในรอบเก็บตกเนี่ยนะคะ

วันนี้ก็จะเป็นผู้ชี้แจงรายละเอียดทั้งหมด
ในที่ประชุมคอรมอลด้วยสำหรับโครงการคนละครึ่ง
ค่ะก็เดี๋ยวรอติดตามข่าวสารกันนะคะ
มีเปิดให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่เดี๋ยวเราอัปเดตกันค่ะ